เอาล่ะมาถึงเรื่องของการสลับวัคซีนครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเราไปเจอไอ้สายพันธุ์ใหม่ด้วย
แล้วก็ซีโนแวคเนี่ยมันอาจจะดีไม่พอ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ดีไม่พอเออนะฮะคุณอนุทินชายวิรากูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เขาปรับแผนแล้วบอกว่าอ้าวคราวนี้ฉีดสลับกันได้เลย
ซีโนแวคแบบสองเข็มไม่เอาแล้วเอายังไงไปดูครับ
ปัจจุบันการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่อง
และบางสายพันธุ์ อาจจะยังไม่ตอบสนองต่อวัคซีนที่ใช้ในปัจจุบัน
แต่อย่างไรก็ตาม ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังยืนยันนะครับว่า
ที่ทุกท่านได้รับไปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาเนี่ยยังมี คุณสมบัติในการป้องกัน นะครับ การติดเชื้อในระดับหนึ่ง
แต่คุณสมบัติในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอาการหนักและไม่ให้เสียชีวิตนะครับ
ยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับไม่ได้
รถเหมือนตามที่เป็นข่าวหรือว่า เป็นเอ่อ
การคาดการณ์ของคนบางกลุ่มนะครับ
ก็ยังคงใช้อยู่ใช่ไหมคะฮะคืออย่างนี้ครับ
ป้องกันติดโควิดได้ในระดับหนึ่ง
แต่ป้องกันการติดโควิดแล้วมีอาการหนักได้ในระดับสูงนะฮะมันก็ มันก็ไม่ดีอย่างดีอย่างนะ
แล้วก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หากไม่มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพ
อาจจะพบผู้ติดเชื้อสูงถึงหมื่นรายต่อวันที่เรากลัว
แล้วยังดีที่มันยังมาไม่ถึง
หรือถ้าสะสมเนี่ยเขาบอกว่าสองสัปดาห์แสนรายไหวไหม
ไม่ไหวสิ ฮะ ไม่ ไหวใครจะไปไหวสองสัปดาห์แสนรายนะฮะ
ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติ
จึงมีมตินะฮะเห็นชอบสี่ประเด็นหลักนะครับ
แต่ว่าเอาประเด็นที่สำคัญเลยคือ
โดยให้มีระยะห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์
โดยมีระยะห่างกันระหว่างเข็มสิบสองสัปดาห์
ส่วนการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า

แต่จะฉีดเข็มสามให้ประชาชนทั่วไปหรือไม่นั้น

อย่างนั้นถามคุยกับพี่ต้นพี่ปุ้ยสองข้อ
ใครอะ ที่ที่บริจาคกันนะ รอให้มาก่อน บริจาค
หนึ่งจุดห้า ล้านโดสกับสั่งซื้อ ยี่สิบ ล้านโดส

นะฮะแล้วอีกอันหนึ่งไอ้ที่ฉีดเข็มสาม
ท่านจะฉีดให้เขาไหม อ่า ค่ะ
แล้วก็ไอ้คนแรกที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยจะทำยังไง

ตอนนี้ไอ้ช่องทางลงทะเบียนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ย

ไม่พร้อมเขาบอกโดนเทกันเพียบเลย
ใช่เพราะคุณแม่เพื่อนค่ะ
จริงวันนี้เนี่ยมีนัดที่พารากร

เป็นเชียงใหม่เชียงรายก็อีกชื่อหนึ่ง

เพราะเขาจะเป็นคนรู้ปริมาณวัคซีน